ผมพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบ
บัญชีรายชื่อพรรคประชาชาติ ต้องขอขอบคุณ ท่านประธานเป็น
อย่างสูงนะครับ ท่านประธานที่เคารพครับ วันนี้ผม ดี
ใจที่มีคณะรัฐมนตรีหลายคนเข้ามานั่งฟัง แล้วผมก็ อยาก
จะเห็นว่าถ้าท่านมีโอกาส เอางบประมาณนี้กลับไปจัดทำ
ใหม่ได้ ผมคิดว่าจะเป็นเรื่องดีพรบ งบประมาณเนี่ย
เป็นกฎหมายชนิดหนึ่ง การเกิดกฎหมาย มีหลักสำคัญก็คือ
ประโยชน์สูงสุดของประชาชน และเพื่อความยุติธรรม แต่
พระราชบัญญัติงบประมาณฉบับนี้ ต้องเรียนว่า ได้เกิดใน เวลา
สถานการณ์ และโอกาส ที่เกิดมหาวิปโยค ที่คนไทยทุกคน ไม่
ใช่เฉพาะทหาร คณะรัฐมนตรี หรือข้าราชการของรัฐ
เราได้ถูกโจมตีจากเชื้อโรคร้ายที่เป็นโรคติดต่อ แล้ว
เชื้อโรคชนิดนี้ ไม่มีความปรานี ไม่มีการแบ่งแยกว่า
จะเป็นผู้ด้อยโอกาส ยิ่งเป็นผู้ด้อยโอกาส
ยิ่งเป็นผู้มีโรค ยิ่งจะต้องสูญเสียอย่างรุนแรง
ท่านนายกรัฐมนตรี ผม ต้องเรียนว่า ท่านใจดำมาก
คือท่านจัดงบประมาณในครั้งนี้ ไม่มีนัยยะสำคัญ
ที่จะแก้ปัญหา ที่เพื่อความอยู่รอดของคนไทยทั้งประเทศ
เพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ ท่านยังจัดงบที่สร้างความมั่นคง
มั่งคั่ง ยั่งยืน และก็ความปลอดภัย
ให้ตัวนายกรัฐมนตรีคณะรัฐบาล และก็คนร่ำรวยอีกกลุ่มหนึ่ง
ท่านปล่อยให้ประชาชน ต้องอยู่ด้วยความทุกข์ยาก

ท่านประธาน ไปในส่วนที่ท่านอื่นอาจจะได้ไม่ได้พูด
ท่านประธานที่เคารพครับ ที่มาของงบครั้งนี้
อยากให้ขึ้นสไลด์ด้วยนะครับทางโสด
อีกสไลด์หนึ่งนะ ท่านประธานที่เคารพครับ
สไลด์เนี่ย การจัดงบประมาณครั้งนี้
อยู่ในช่วงที่บ้านเมืองประสบวิกฤต และวิกฤต
ต้นตอมาจากนายกกับข้าราชการของรัฐ แต่ปรากฏว่าในการจัดงบ
ท่านจะเห็นว่า มีหน่วย รับงบประมาณที่
เขาเสนอมา ห้า ห้าล้านล้านสองแสนเจ็ดหมื่น
ตัวเลขตามสไลด์
คนที่ไปตัดงบ ทางกฎหมาย คือตัวนายกรัฐมนตรี กับผอ.สำนักงบประมาณ
ท่านเอาปัญหาความต้องการความเดือดร้อนของประชาชน
มาสู่การตัดงบโดยท่านอ้างยุทธศาสตร์ชาติ
ผมได้เคยอภิปรายไปแล้วว่า ยุทธศาสตร์ชาติคือทรราชกับอนาคต
เป็นยุทธศาสตร์ที่ไม่ช่วยเหลือความตายของคนเลยไม่ได้เขียนไว้เลย
เพราะเป็นคนสูงอายุกลุ่มหนึ่งที่ต้องการจะให้นายกสืบทอดอำนาจ
มานั่งเขียน แล้วก็สร้างเป็นยุทธศาสตร์ชาติ
แล้วก็บอกว่าจะให้เกิดความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน
ปรากฏว่าพอมียุทธศาสตร์ชาติ คนไทย กลับเป็นประชาชนที่เหลื่อมล้ำที่สุด
เป็นคนยากจน เป็นคนที่มีการทุจริตคอร์รัปชันสูง
เพราะในแผนยุทธศาสตร์เนี่ยคือการสร้างรัฐประหารเงียบคือรัฐรวมศูนย์
ท่านประธานที่เคารพครับพอไปตัด ก็จะเหลือเงิน สามล้านล้านหนึ่งแสน
คือตัดเขาไป สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมก็คิดว่าท่านนายกกับคณะ
จะมีวิจารณญาณว่าจะจัดงบยังไง เราพบว่าท่านก็คงมีจิตสำนึก
ที่อยากจะเพิ่มงบเพราะในขณะที่บ้านเมืองวิกฤตเนี่ย
ไม่มีประเทศไหนที่จะจัดงบน้อย แต่ท่านติดอยู่สองเรื่อง
เรื่องที่หนึ่ง ท่านเก็บภาษีได้น้อย
เรื่องที่สอง ท่านไปติดกฎหมาย เรื่องวินัยการเงินการคลัง
ที่จะกู้ไม่ได้ ท่านประธานที่เคารพครับ
ผม ได้รับฟังข้อคอรหามากมาย ปกติรัฐมนตรีคลังเนี่ย
มีหน้าที่หารายได้ให้ประเทศ แต่รัฐมนตรีคลังในสมัยพลเอกประยุทธ์เนี่ย
มีหน้าที่ไปกู้เงินแล้วมาจ่ายเงิน แล้วผลักภาระให้ประเทศ
การเจริญก้าวหน้าของคนในกระทรวงคลังเนี่ย
เก็บภาษีต่ำกว่าเป้า กลับมีความเจริญเข้าหน้า
กลับส่งคนที่เป็น ไม่มีอาวุโสถูกข้อคอรหานินทา
ไปอยู่ในตำแหน่งเพราะอะไรนะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับท่านลองดู ประสิทธิภาพในการจัดเก็บ
เราพบว่า ขอสไลด์ขึ้นไปหน่อยนะทางสดช่วยตามหน่อย
เราจะพบว่าในปีงบประมาณ

นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปพูดถึงภาษีสรรพานิตในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ย เราเก็บภาษี ได้ หนึ่งล้านล้านของสรรพากร
แต่เราไปคืนภาษี สองแสนเจ็ดหมื่นล้าน สิบสี่เปอร์เซ็นต์
อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นเพราะมันเป็นการเริ่มกฎหมายใหม่
วินัยการเงินการคลัง แต่พอมาปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
เราเก็บภาษีได้มากขึ้น แต่ท่านไปคืนเงิน
คืนเงินที่เช่นผู้ส่งออกภาษีเป็นศูนย์
ประมาณสาม สามแสนสี่หมื่นหกพันล้าน
คืออัตราการคืนเนี่ย สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ที่ซ้ำร้ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เหตุที่ต้องเอา หกสิบสาม เพราะ
ปีหกสี่ยังไม่เกิด ปรากฏว่านั้นเก็บภาษีสรรพากรได้น้อย
คือเก็บได้ เฉลี่ยหนึ่งล้านล้านแปดแสน
แต่ท่านไปคืน สามแสนสามหมื่น ล้านเศษดูในตาราง
ท่านไปคืนถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มันเป็นไปได้อย่างไร
เก็บภาษีได้น้อย ส่งออกได้น้อย แล้วที่สำคัญยังลดอัตราค่าภาษี
จาก สามเปอร์เซ็นต์ หักเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ มั่ง
เหลือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มั่งซึ่งการคืนจะควรน้อย
ปรากฏว่าก้อนที่การคืนเป็นแสนแสนล้าน ทางหอการค้า
หรือทางผู้ค้าขายเนี่ยก็บ่น ถ้าจะไปคืนตอนนี้
มันจะมีมือลึกลับ ที่อาจจะมีเงินทอน
อันนี้ขอข้อคอรหานะครับผมก็มีการร้องเรียนมา
อันนี้คืออะไรไหมครับ ขณะที่ประชาชนเนี่ย
อยากต้องการประสิทธิภาพในการจัดเก็บภาษี แต่กรมจัดเก็บ
หรือรัฐมนตรีคลังไม่ใส่ใจ ท่านจึงเก็บภาษีได้น้อย
เดี๋ยวผมขอจะเลื่อนไปภาษีมาประมาณการ
ในภาษีของปีหกสี่เหตุที่หกสี่
เพราะว่ายังไม่มีตัวเลขจริงออกมา สดสดช่วยเลื่อนขึ้นไปนิดครับ
ในปีหกสี่เนี่ย เราก็ประมาณการ ไว้ ว่า จะคืนภาษี สามแสนกว่าล้าน
แต่ตัวเลขขณะนี้ผมเชื่อว่า ในปีหกสาม เวลาประมาณการ
จะประมาณการไว้สูง แต่พอจัดเก็บจริงจัดเก็บต่ำกว่าเป้าไปเกือบสี่แสนล้าน
และในปีหกสี่ผมก็เชื่อว่าเป็นอย่างนั้นเพราะตัวเลขที่ออกมา
และส่วนในปีหกห้า คราวนี้ เรื่องสำคัญที่อยากให้มาดูก็คือ
ภาษีสรรพสามิตขอให้เลื่อนไปหน่อยนะครับ
เรามีข่าวใหญ่โต เรื่องกระบวนการยุติธรรม
เรื่องสินบน รถชนิดหนึ่ง ที่เป็นข่าว
ผมอยากจะให้สังคมให้ความเป็นธรรม

แต่คนที่นิ่งดูดายที่สุด
คือนายกรัฐมนตรี ที่ท่านจะประกาศว่า

ท่านเดินไปดูในงบประมาณเนี่ย
แค่เศษเสี้ยวของการประชุมของหน่วยเดียว
ยังน้อยฝ่าที่ตั้งงบประมาณ

คุณจะพูดอะไรก็ได้
แต่การกระทำของท่านมันส่อว่า
ไม่ต้องการให้มีการตรวจสอบ

เช่น เราประมาณการว่า

เลื่อนไปไหนฮะเลื่อนไปอีกเป็นเป็นอีกเลื่อนอีกฮะเลื่อน นะฮะ เราจะเก็บภาษีรถยนต์
ในปีหกสามได้ หกหมื่นหกพัน ล้าน

เดี๋ยวเลื่อนไปอีกนิดนะ
แล้วพอพอเอางี้พอโรงงานยาสูบเดี๋ยว กลับไปสไลด์เดิมนะ
โรงงานยาสูบเนี่ย ท่านประมาณการว่า จะเก็บภาษี ได้ ห้าพันหกร้อย ล้าน
แต่เอาเข้าจริงๆได้สามร้อยสามสิบหกล้าน

ในช่วงที่มีเหตุการณ์ เรื่องคดีรถ ไปอยู่ที่ศาล
มันมีคดีเรื่องรถชนิดนี้
แล้วก็ผู้ที่เป็นอยู่กับตัวท่านนายกรอบเนี่ย
มีคดีที่ผมจำไม่ผิดในสมัยดีเอสไอโยงมาถึงปัจจุบัน
ที่ถูกประเมินโดยเจ้าหน้าที่ สองหมื่นเจ็ดพัน ล้าน
เพราะว่าขณะนั้นวิธีคิดเรื่องราคา
เขาให้คิดราคาณโรงงาน

สำแดงกับกรมสรรพสามิต ในราคาหนึ่ง
แต่พอไปขายกับประชาชนอีกราคาหนึ่ง

พนักงานสอบสวนหรือผู้เกี่ยวข้องเนี่ย

หนึ่งมีคำวินิจฉัยของกฤษฎีกา
สองมีคำ พิพากษาลักษณะเดียวกันของศาลฎีกา
แต่ในยุคท่านนายกประยุทธ์
เป่าเลย เป่าให้หายไป

และที่ซ้ำร้ายท่านกลับมาแก้
พรบ สรรพสามิต
ให้เปลี่ยนวิธีคิด

ที่จะไปนับตรงหน้าโรง โรงงาน

มันก็ไปสู่การล่มสลายของระบบภาษี
วันนี้ในกรมจัดเก็บ

กระทรวงการคลังมีข้าราชการที่เข้มแข็ง
อย่าให้คนชั่วที่แข็งแกร่ง
มาใช้ คนที่อยู่ในตำแหน่งที่อ่อนแอ

มันเป็นเงินภาษีอากรของประชาชน

เรื่องที่ ทำไม เราจึงต้องไปกู้
จะเดินไปดูจะต้องไม่ให้มีการรั่วไหล ประการต่อมาครับ
ในเรื่อง การจัดงบ เราต้องยอมรับว่า
เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ หรือสองล้านล้านเนี่ย ของเงินประชาชนเนี่ย
เป็นรายจ่ายประจำ โดยรายจ่ายประจำส่วนหนึ่ง
ก็เป็นงบบุคลากรผมเลื่อนให้ดูตัวเลขบุคลากรเนี่ย
กว่าจะได้ตัวเลขมานี่ค่อนข้างยาก เลื่อนไปไหนฮะทางฝ่ายสด
เลื่อนชัดขึ้นไปหน่อยนะ เนี่ยนะครับ วันนี้เรามีข้าราชการพลเรือน
บวกตำรวจด้วยเนี่ยสองล้านกว่าคน เรามีข้าราชการทหาร
ที่มีตัวคนเนี่ย สองแสนสามหมื่นคน แล้วมีทหารที่มีเงินเดือน
แต่ยังไม่บรรจุอยู่ห้าหมื่นคน ทหารเกณฑ์แสนกว่าคน
ท่านทราบหรือไม่ว่า งบบุคลากรเนี่ย
มีจำนวนต้องเป็นภาระ เหมือนวันนี้ประชาชนเนี่ย
จ้างคนแพงมาก ถ้าไปรวมงบดำเนินการ
ส่วนใหญ่บุคลากรนี่เป็นผู้ใช้ ถึงสองล้านกว่า สองล้านล้าน
แต่ปรากฏว่าหน่วยงานที่นายกดูแล คือหน่วยงานทหาร
ซึ่งในการมาชี้แจงคราวนี้ต้องถาม เมื่องบบุคลากรมีอยู่แล้ว
กลับไปหาช่องทางพิเศษเช่นกรมน.
ซึ่งไม่มีงานโดยเฉพาะมีคนแค่ประมาณสองร้อยคน
ก็ไปเอางบกรมนประมาณ สามพัน กว่าล้าน มาเป็นเบี้ย
อย่างชีพหรือเบี้ย สำหรับพื้นที่ภาคใต้หรืออะไรก็แล้วแต่
ซึ่งตรงนี้ก็ไปโปะทับไปอีก สามพัน กว่าล้าน คือข้าราชการที่
อยู่ในกองพลกรมนประมาณหกหมื่นกว่าคนเป็นทหารบก
หรือเป็นทหารเกือบหมด ผมไม่ได้ตำหนิอะไร
แต่วันนี้เมื่อบ้านเมืองมีภัย แล้วงบประมาณครั้งนี้
ถ้าเราจะเป็นงบบุคลากรเนี่ยสิ่งที่ต้องไปให้ต้องเปลี่ยนระบบ
บุคลากรที่เป็นด่านหน้าสาธารณสุขพยานพยาบาลเนี่ย
เราควรจะเพิ่มเวลาเลื่อนขั้นก็ คนอื่นอาจจะเลื่อนแค่ร้อยละสิบห้า
อันนี้จะอาจจะเป็นร้อยละร้อย ผู้คุมกรมราชธรรมที่เขาต้องอยู่กับ
ติดกับโควิดอย่างนี้เขาต้องติดแน่นอน
เขาต้องฝากชีวิตไว้คือท่านไม่มีวิธีคิดอย่างอื่นเลย
นะครับแล้วก็ งบอันหนึ่งที่น่าอันตรายมาก
แล้วก็อยากจะฝากกรรมาธิการ คืองบผูกพัน
งบผูกพันเป็นฟาร์ม ต้องการจะหาผลประโยชน์ของคนใกล้เกษียณ
เราจะมีงบผูกพันเนี่ยในงบประมาณนี้
หนึ่งล้านล้าน ถึงสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
เวลาเป็นกรรมาธิการพิจารณางบประมาณไม่มีสิทธิ์คิด
เพราะต้องไปใช้หนี้ที่ผูกพันไว้ แล้วในปีใหม่เนี่ย
ก็มีงบผูกพันอีกแสนฝ่าล้าน แสนฝ่าล้าน
แล้วก็พบว่าไปทำอะไรไหม ไปสร้างสำนักงานอยู่
ไปสร้างอะไรใหม่ขณะที่คน ต้องการเงินฟื้นฟูเยียวยา
กลับมีงบแล้วตัวเองเกษียณ ก็พอเซ็นสัญญาแล้วสมัยหน้า
การมาพิจารณางบก็จะผูกพันทั้งที่กฎหมาย
เขียนว่าไม่ให้เกินสิบเปอร์เซ็นต์ ท่านก็ไปศรีถนนชัย
บอกว่าควรเอากฎหมายเฉพาะปีที่งบประมาณไอ้งบประมาณเก่าไม่มาคิด
ไม่มีคำไหนของกฎหมายบอกไว้เลยอันนี้คือปัญหาว่า
คือกับดักแล้วนี่คือการวาง คือเกษียณไปแล้ว
ก็ยังมีผลประโยชน์ที่เซ็นสัญญาไว้ ท่านประธานที่เคารพครับ
ผม จะต้องพูดนิดหนึ่ง เรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนของนายก
ท่านนายกคุมสำนักงบประมาณ ท่านทราบหรือไม่ว่า
ครั้งนี้เราวิกฤตเราก็ไปตัดงบประมาณ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของทุกหน่วย
แต่กรณีสำนักงบประมาณเนี่ยที่ท่านดูแล
เพราะท่านเป็นคนอนุมัติท่านเป็นคนขอ
ท่านไปตัดงบแค่สิบสามล้าน หรือ หนึ่งจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์
หน่วยงานที่อยู่กับท่านเช่นกพ.
ท่านไปตัดงบเขา ยี่สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์
ท่านไม่เข้าใจเหรอว่าการพัฒนาเนี่ย
มันต้องใช้คนที่มีความรู้นำ ไม่ใช่ใช้เงินหรือใช้อาวุธนำประเทศ
มันจึงบ้านเมืองจึงวุ่นวายขนาดนี้การท่านไปจัดงบกพ.
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วคนอยู่ในหน่วยเดียวกัน
จะเป็นไงเพราะท่านเป็นคนขอเอง แล้วก็เอื้อประโยชน์
แล้วพอมาดู งบกพล.
ท่านก็ไปตัดเขา ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญคืองบของกรมแรงงานเนี่ย
คนว่างงานคนเดือดร้อน ท่านไปตัดเขา ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
นี่ผมคิดว่านายกรัฐมนตรี จัดงบประมาณมีผลประโยชน์ซับซ้อน
ที่ท่านอ่านหรือท่องที่คนเขียนมาเนี่ยท่านไม่ทำเลย
ที่สำคัญนะครับ สำนักงบประมาณก็ยังไปมีงบผูกพัน
และที่ผูกพันสำคัญ ที่ผมคิดว่าจะเป็นเรื่องใหญ่
จะสร้างรั้วที่มีตาข่าย ไม่ให้คนพี่น้องที่เขาไปทำมาหากินเนี่ย
เป็นการป้องกันอันนี้ติดผมคิดว่าท่านใจดำท่าน
มีวาระซ่อนเล้น แล้วผม มีประเด็นอีก
ขอจะขอเวลาอีกสักหนึ่งนาทีนะ ท่านนายกครับ ท่านผู้มีเกียรติครับ
เราต้องยอมรับว่าโควิดครั้งนี้ ต้นตอต้นเหตุส่วนหนึ่ง
มาจากการกระทำของรัฐโดยเฉพาะในรอบที่สาม
ก่อนรอบที่สามเนี่ยเรามีคนเสียชีวิต เก้าสิบสี่ คน
มาถึงวันนี้ หนึ่งพันสามสิบเจ็ด คน ใช้เวลา สอง เดือน
แล้วต้นเหตุจริงก็คือนายกไม่ให้มีการปฏิบัติตาม
และบังคับใช้กฎหมาย ซึ่งปล่อยให้เชื้อ โควิด
ที่อันตรายที่สุดคือของอังกฤษที่สามารถฆ่าคนเนี่ย
วันนี้คนตายแล้วตายเล่า ท่านไม่มีเยียวยาคนตายเลย
ทั้งที่รัฐมนูลเห็นว่า อันนี้เป็นการกระทำของรัฐ
เป็นการกระทำของท่านขาดความรับผิดชอบท่านต้องการจะช่วยเหลือพวกพ้อง
และท่านไม่ดำเนินการวันนี้เราต้องสูญเสียชีวิต
แล้วยังไม่รู้จะสูญเสียเท่าไหร่ท่านใจดำมากกับการซื้อวัคซีน
ท่านเห็นคุณค่าของชีวิตมนุษย์สำคัญกับตำแหน่ง
น้อยกว่าตำแหน่งของท่านน้อยกว่าผลประโยชน์ของท่าน
น้อยกว่าการจะอยู่ในอำนาจ ดังนั้นผมจึงอยากจะกลับเรียนว่า
ผมมีประเด็นหลายอันเวลาไม่ทัน
คืองบประมาณครั้งนี้ ถ้ากลับไปทำได้ไม่ควรจะผ่าน
เพราะเป็นงบประมาณคาด งบประมาณที่ประชาชนไม่ได้ประโยชน์เท่าที่ควร
แต่ถ้าจะให้ผ่าน คงต้องมีการลื้อโครงสร้าง
เช่น งบประมาณที่เกี่ยวกับ งบผูกพันใหม่เนี่ยแสนกว่าล้าน
เอากลับไปช่วยเหลือประชาชนฟื้นฟูเยียวยา
งบบูรณาการสองแสนฝ่าล้าน เป็นงบที่ไม่มีการประเมินผล
ท่านจะมาเถียงยังไงก็ตามในที่ประชุมกรรมาธิการครั้งที่แล้วเนี่ย
ไม่มีการประเมินผลบางครั้งมาบูรณาการกันหน้าห้องด้วยซ้ำไป
แสนกว่าล้านแล้วที่ท่านตัดงบบูรณาการที่สำคัญ
ผมคิดว่าสำคัญคือบูรณาการเรื่องการศึกษา
ท่านยังเหลือไอ้บูรณาการที่ใช้เงินง่ายๆเป็นงบข่าวงบอะไร
และเป็นงบการก่อสร้าง ซึ่งตรงนี้ วันนี้เราต้องช่วยชีวิตของคนไทยก่อนครับ
แล้วยังมีเงินนอกงบกองทุนหมุนเวียนรัฐวิสาหกิจ
ซึ่งเป็นแหล่งแอบแฝง และหาผลประโยชน์มากมาย
เลิกได้แล้วครับที่มีสองบัญชี ต้องมีบัญชีเดียว
แล้วก็อยากฝากท่านประธานช่วยเตือนช่วยขอความกรุณา
การกรรมาธิการชุดที่แล้วเนี่ย ขอเอกสารไปห้าร้อยฝ่ายรายการ
จะเลือกให้บางรายการ ผมไปตรวจดูสามร้อยกว่ารายการไม่มาให้
เวลาการพิจารณา นอกจากท่านของงบหลบซ่อนไปเป็นงบกลางตีเช็คเปล่าแล้วไม่ตาม
เอกสารที่ขอยังไม่ให้ครับผม คิดว่างบประมาณครั้งนี้
ไม่ได้เกิดประโยชน์กับประชาชน และประชาชนยังมีความเหลื่อมล้ำ
แล้วก็มีความใจดำ ที่เพิ่มพูนงบให้กับพวกพ้องครับขอขอบพระคุณมากครับ